ไปเจอเด็กผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมครับเดินเท้าเปล่า
กลางแดด กลางถนนคุณผู้ชมไปถามโอ้โห
อยู่ไหนล่ะลูกอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนพ่อแม่ชื่ออะไรล่ะลูก ส่งแม่พร้อมหน้าได้ยินบ่ ไปหูจักจำ
สายตรวจสพชัยวานครับพอถามรู้ข่าวแบบนี้
อะเดี๋ยวตำรวจไปส่งลูกนะครับโอ้โห
เดินตามลำพังมากลางแดดนะครับไม่ดีแน่แหละหนึ่ง
มิจฉาชีพเดี๋ยวไปเจอมิจฉาชีพสองเดี๋ยวจะเป็นลมแดดไปนะครับตำรวจมาเจอน้องคนนี้นะครับขากลับจาก ตอนท่านเนี่ยไปช่วยเหลือชาวบ้านคือชาวบ้านแจ้งว่ารถเสียอยู่บนถนนนะครับบ้านบ้านคำบ้านคำเลาะตำบลคำเลาะอำเภอชัยวาจังหวัดอุดรธานีพอช่วยรถเสียเสร็จปั๊บก็ขากลับมาเจอน้องนี่เดินอยู่ดูนี่ดูดูดูดู นี่ เดินอยู่ โอ้โ ฮ
เพราะอะไรพ่อแม่เลิกกันครับพ่อแม่เลิกกันแล้วหนูกินอะไรลูก
ก็ถ้าไปโรงเรียนช่วงไปโรงเรียนก็อาศัยข้าววัด
หรือว่าข้าวจากผู้ใจบุญนะครับหรือข้าวของโรงเรียน
แล้วปิดเทอมอะลูกพอปิดเทอมก็ไม่ได้กินข้าววัด
เพราะวัดอยู่ติดกับโรงเรียนใช่ไหมก็ต้องอาศัยคนใจบุญนะครับ
ส่วนเงินที่ได้เนี่ยก็มีคุณครูจ้างลดน้ำต้นไม้นะครับ
ก็ขอกิน นี่โอ้โหที่นอน แม่ข่าวแบบนี้นะผม
อยากจะได้ที่อยู่ได้อะไรหรือว่าได้อบตอบต.
ดูสิครับคุณผู้ชมฮะบ้านเด็กเก้าขวบเนี่ยอยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวพ่อแม่เลิกกันฮะนี่แหละครับฝากถึง
ผู้ใหญ่บ้านบ้านเพปู่ท่านบอกว่าท่านก็ช่วยเหลืออยู่
แล้วก็รอรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลอยู่
ทำงานแล้วนี่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ไปหน่อยครับไปหน่อยที่อุดรธานีครับ
ไปถามสิบตำรวจโทอนุสรหอมหวนก็ได้